วนะครับไปทำงานที่อิสราเอล อันนี้เอาเรื่องถัดไปแล้ว ครับ
เมียบางบ้านก็บอกว่าร้องไห้ผัวอยู่ไหนไม่รู้
บางบ้านก็ร้องไห้ดีใจผัวได้กลับไทยแล้ว
บ้านนี้ร้องไห้ผัวไม่ยอมกลับ

ผัวไม่ยอมกลับผัวบอกถ้าฉันกลับไปเธอจะเอาที่ไหนใช้หนี้อะ

โอ้โห ฮะ ไม่ได้ฟังผิดไม่ได้ฟังผิดเบิร์ตก็ไม่ได้อ่านผิด

ร้อยเมตรครับคุณผู้ชมครับนักข่าวไปที่บ้านที่ตะบนหนองสโหนนางรองครับ
พบนางสาวพจนีแก่นกล้าอายุสามสิบปีน่าเครียดเลย

สามีของเธอยืนยันกับครอบครัวฉันไม่กลับ
ฉันไม่กลับตอนนี้แม้ว่าจะมีข่าวแรงงานชาวบุรีรัมย์เนี่ย
แจ้งเดินทางกลับแล้วเยอะก็ตาม
คุณพจนีเล่าบอกว่าโอ้โหสามีเนี่ยจริงเคยลงชื่อขอกลับไทยแล้วนะ
แต่จู่เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
บอกครอบครัวบอกโอ้ฉันเพิ่งมาสามเดือนฉันนอนคิดแล้ว
หนี้อีกเท่าไหร่หนี้ที่ไปกู้มามาอิสราเอลเนี่ยแสนสองน่ะ
เพิ่งจะใช้หนี้ได้สามหมื่นยังเหลืออีกตั้งเก้าหมื่น
กลับมาเธอจะเอาที่ไหนใช้หนี้ฮะนี่ผัวเมียคุยกัน
ต่อมาพี่พจนีบอกนักข่าวผัวฉันดื้อเหลือเกิน
คุณคุยกันเองเลยนะครับคุณพจนีต่อวิดีโอคอร์นะให้คุณ
คุณสนทยาคุยกับนักข่าวนะครับบอกก็บอกเหมือนกันแหละ
นะบอกกลับมาก็ไม่รู้จะได้กลับไปทำงานอีกหรือเปล่า
ยอมรับว่าตอนนี้ทำงานลำบากเออพี่เหลือกี่คน
ที่ทำงานพี่เนี่ยเหลือกันกี่คนเหลือกันสองคนครับ
นายจ้างอะนายจ้างดูแลยังไงโอ้ยนายจ้างหลบอยู่ในที่ปลอดภัย
นี่นี่เขาบอกเพราะว่าทำงานใกล้กาซ่า
เมื่อกี้น้ำแข็งฟังไม่ผิดพี่สนทยาเขาบอก
ว่าระเบิดมันลงห่างแค่ร้อยเมตร
ไม่ใช่หนึ่งกิโลไม่ใช่ยี่สิบกิโล
ไม่ใช่สองร้อยกิโลเมตรห่างไปแค่ร้อยเมตรครับ
คุณผู้ชมฮะลองฟังพี่สนทยาเขาเปิดใจหน่อย
สี่ห้าปีนู่นเลยครับ ทหารตรวจลาดตระเวนหมดแล้วครับ อ๋อ กลัวไหม ผมมาเก็บ
ประมาณครับเพราะว่าเห็นฐานอยู่
กาซ่าเล็ก

โอ้โหใกล้จุดยุทธศาสตร์จริงนะ
จริงพี่เคยอ่านข่าวสองโลนี่เราว่าใกล้

เราก็แอบถามแอบถามครอบครัวไหน
อยากจะรู้ด้วยทำไมพี่สนทยาเขาถึงกุ้มใจขนาดนี้

ส่งบ้านสี่หมื่นนะส่งกลับมาบ้านสี่
ใช้หนี้เดือนละหมื่นใช้ส่วนตัวหมื่นนึง
ถ้าอยู่ครบสัญญาห้าปีก็คิดว่าครอบครัวคงสบาย
เขาก็เลยยอมเสี่ยงครับคุณผู้ชมแรงงานไทยในอิสราเอลครับ